เอาอีกแล้วมามา มามาปิดปากไม่ได้เพราะเหลืออีกสามนาทีฉันจะต้องปิดรายการ อะไร พี่ม้าอะไร
เขายังอยู่กับเมียเขาถูกต้องไหมอยู่

คุณ ก้อย ภรรยาเขาชื่อ คุณก้อยเขา อาจจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า

แต่คุณดาวเขาก็รักภรรยากับรักลูกเขานะ

ยังไง เพราะเวลาจะหมดอีกสองนาทีเวลาจะต้องปิดรายการแล้ว
คือตอนนี้มีข่าวมาหรือไงหรือยังไง

จะมีที่ไหนล่ะไม่เห็นมีอะไรเลย

เมื่อครั้งแล้วนักข่าวไปเจอแคทรู้สึกจะไปที่ นักข่าวไปถามบอกนักข่าวไปถามว่าไม่มี
อย่างเดียวแล้วกันนะสรุปแล้วเนี่ยนักข่าวถามต่อ
ต่อนะครับแต่มันมีข่าวว่าเราไปนั่งเฝ้าในเขาในกองละครที่พี่ดอมแสดงอยู่ไม่พูดถึงแล้วค่ะ

แคทกำลังมีกำลังจะทำงานหากมีผลงานดีๆ

กลัวคนมองไหมคะว่าเรายิ่งปฏิเสธยิ่งดูเหมือนปากแข็ง

แต่ก่อนหน้านี้มันมีภาพคลิปออกมานะครับ

ซึ่งคนอื่นเนี่ยเขาไม่มีชื่อเสียงไงคะ
อีกอย่างแคทเองก็มีครูที่เข้ามาสอนแคท
ทำไมไม่ลงล่ะและภาพที่ออกมาเนี่ย

แล้วตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มีการแทนมีมอเตอร์ไซค์แทนเนี่ยรถยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์แทนรถยนต์ด้วย
ทุกวันนี้ใช่ไหมคือ

ซึ่งเมื่อก่อนไม่เห็นจะต้อง รถมันติด

เขาบอกว่าเคยคุยเรื่องข่าวกับพี่ดอมบ้างไหม

นี่นะนี่นะต้องฟังต้องฟังต้องฟัง
เมื่อก่อนนี้นะก็ไม่ได้เล่นเปียโนนะ
ผลปรากฏว่าพอมีแฟนเป็นนักเปียโนนะ

ไปอายอะไรฉันเพียงเล่าอย่างนี้ให้ฟัง

ก็ไม่ได้ชอบกีฬาเลยนะ

เพื่อให้มันเกิดความใกล้ชิดขึ้นอะ อืม

แต่นานหลายปีแบบนี้ต่อให้นานกี่ยุคกี่สมัย
ต่อให้คนอื่นมายุคนี้เนี่ย
มันก็เป็นนิสัยผู้หญิงแบบนี้อยู่แล้วแหละ

พยายามไปขับ ฉันไม่ได้พูดถึงว่าใครใช่ไหม

ปั่นนะเคลียร์เคลียร์นางจะเคลียร์นางจะเคลียร์

ฉันเคยมีความรักเนี่ยนะ

เป็นเป็นครูสอนดนตรีนะ

นั่งเฝ้าตั้งสองสามชั่วโมงได้ไม่เบื่อเลย

เมย์ก็ยังนั่งเฝ้าเธอเลยไม่ใช่เหรอ?

พอใจยัง พอใจยัง เป็นเสืออะไร ไลน์ส่งมา

บ้า บ้า